หยุดแบบนี้ยังไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนกันใช่ไหมคะ
มีเรื่องมาบอกกันมีเรื่องต้องรู้กันค่ะ
สำหรับใครที่เป็นสายช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็ซื้อของผ่านแอปช้อปปิ้งเนี่ย
มีการผูกบัญชีของเราไว้กับแอป
ระวังนะบางทีจะโดนหักเงินจะโดนดูดเงิน
รวมถึงช่วงนี้ใครเห็นใบสั่งที่เป็นใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์
เอ๊ะมันเป็นใบสั่งจริงหรือมันเป็นใบสั่งปลอม
วันนี้มีมาให้ติดตามกันในเช้านี้ต้องรู้ค่ะ
เรื่องแรกก่อนเลยค่ะสำหรับใครที่เป็นสายช้อปปิ้งออนไลน์
ชอบซื้อของออนไลน์มันมีข่าวที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ผูกบัญชีธนาคารไว้กับแอปเพื่อซื้อของออนไลน์นี่แหละนะคะ
แล้วก็โดนหักบัญชีไปชำระค่าสินค้ากว่า ห้าหมื่น บาท
ไม่รู้สาเหตุด้วยทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีออกมาเตือนแล้วนะ
ให้ระวังเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการกรอกข้อมูลทางการเงิน
ผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าผ่านทางแอปปลอม
แล้วก็แนะนำด้วยแนวทางในการป้องกันมิจฉาชีพเนี่ย
จะทำยังไงได้บ้าง อย่างแรกเลยต้องหลีกเลี่ยงการหักบัญชีธนาคารอัตโนมัตินะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ผูกบัญชีกับแอปซื้อของออนไลน์เนี่ย
ควรเป็นบัญชีที่ไม่ได้มีเงินติดบัญชีเยอะ
เลี่ยงการกดลิงก์หรือว่าติดตั้งแอปที่เราอาจจะไม่คุ้น

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเรื่องของการเตือน
เตือนการทำรายการบัญชีธนาคารคือแปลว่าเมื่อมีเงินเด้งออกเนี่ย
จะมีการแจ้งเตือนทันทีอันนี้เราก็จะได้รู้
แล้วก็เลี่ยงการทำธุรกรรมออนไลน์ต่างที่ไม่น่าเชื่อถือ
รวมถึงจะต้องระวังการกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์ด้วยนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อมูลลับเป็นข้อมูลสำคัญเลยก็คือ
เลขตรงนี้อย่าไปให้ใครเห็นง่ายนะต้องเก็บเอาไว้ให้ดีนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเจอความผิดปกติในบัญชีธนาคาร
หรือว่าบัตรเครดิตต้องแจ้งอายัดบัตร
หรือว่าปฏิเสธการจ่ายเงินทันทีเลยนะคะ

เรารวบรวมเอกสารรวบรวมหลักฐานต่างได้
เข้าไปในลิงก์ของแอปธนาคารนั้น
แล้วพอเห็นว่ามันมีการโอนออก

แล้วก็สามารถโทรแจ้งสายด่วนตำรวจไซเบอร์ได้เลยนะคะ
ที่เบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ

เห็นใบสั่งที่อยู่หน้าจอแบบนี้ไหม
แล้วเขามีการแชร์กันในโลกโซเชียลว่าเนี่ยมันเป็นใบสั่งปลอม
อย่าชนะอย่าไปสแกนจ่ายค่าปรับเด็ดขาดเลยนะ
เรื่องนี้ต้องฟังดีเลยนะคะ
เพราะว่าทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันแล้ว
ว่าใบสั่งที่เราเห็นปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย
ไปตรวจสอบแล้วค่ะปรากฏว่าใบสั่งนั้นเป็นใบสั่งจริง
ที่ออกโดยสนบางยี่ขันนะคะ
และทีนี้พูดถึงเรื่องของใบสั่งหน่อยละกัน
ทุกวันนี้ใบสั่งที่มีการใช้งานอยู่จริงมันมีทั้งหมดสามรูปแบบค่ะ
แบบแรกเลยคือแบบที่เขียนด้วยลายมือของตำรวจนี่แหละสอง
ก็คือใบสั่งที่มีการส่งผ่านทางปรายศนีย์มาถึงที่บ้านเรา
แล้วก็สามใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์แบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้

ซึ่งใบสั่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือถ้าเกิดตำรวจเนี่ยเขาไปพบความผิดซึ่งหน้า
เขาก็จะสามารถออกใบสั่งแบบนี้ได้
ดังนั้นคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าได้ใบสั่งแบบนี้มาแล้ว
มันจะมีอัตราโทษมีอัตราค่าปรับระบุเสร็จสับเลย
เพราะว่าใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นี้เนี่ยจริง ๆ เขาเริ่มใช้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วค่ะ
เรื่องสุดท้ายที่เราต้องรู้ค่ะแล้วก็ต้องลุ้นในการประชุมคอรมอลในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะมีการเสนอมาตรการด้านการท่องเที่ยวเป็นของขวัญปีใหม่
แล้วก็จะเสนอขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงค่ะ
จากเดิมเนี่ยคือปิดตีสองตอนนี้จะขยายเวลาถึงตีสี่ในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวหลักนะคะ
อย่างกรุงเทพภูเก็ตกระบี่พังงาพัทยาชลบุรีหัวหินแล้วก็สมุย
เป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ
จะมีสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์
ซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านครม.ก็จะเริ่มดำเนินโครงการได้ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะ